ท่านผู้ชมครับเชื่อว่าท่านน่าจะติดตามข่าวของ
พระเอกชื่อดังคุณเมฆวินัยไกรบุตรกันมาพอสมควร
ที่ผ่านมาเนี่ยเราทราบข่าวว่า
คุณเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง

แต่ผมเห็นภาพล่าสุดเหมือนกับวิ่งออกกำลังกาย

พี่เมฆวิ่งออกกำลังกายด้วยแต่ตอนนี้เมื่อวานนี้คือพี่เมฆตอนนี้ไปอยู่ที่กระบี่
แล้วจะไลฟ์ขายของเห็นไหมเนี่ยไปออกกำลังกาย
แต่ล่าสุดเนี่ยวันสองวันนี้พี่เมฆไลฟ์ขายของด้วยนะ แฟน
แฟนเห็นในไลฟ์บอกโอ้โหทำไมอาการมันมันหนักขึ้นหรือยังไร
ตอนนั้นก็นึกว่าคุณเมฆคือหายแล้วอาการดีขึ้น
อืม คือพี่เมฆก็ไลฟ์ขายของไปนะฮะ แล้วบอกเนี่ยเป็นกลับมาเป็นอีกแล้วอะ
กลับมาเป็นอีกแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
ช่วงที่พี่เมฆได้ไลฟ์ขายของช่วงที่เขาได้เห็นภาพล่าสุดกัน
นี่ครับ พูดง่ายๆว่าเป็นอาชีพเสริมของของดาราแก่ๆอย่างวินัยไกรบุตรนะครับ
ไม่มีงานอื่นคงไม่มีละครถ่ายไม่ได้จริงเพราะว่ามันเน่ามาก
และผมเองก็ต้องรักษาตัวเองให้แข็งแรงเพราะจะไปถ่ายละครนี่เป็นภาระคนอื่น
พี่เมฆก็เล่าให้แฟนฟังในไลฟ์นะครับบอกว่าโรคตุ่มน้ำพองที่เคยรักษาเมื่อสามปีก่อน
หมดเงินเป็นล้านกลับมาอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้ว
นี่ปัจจุบันอายุห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสองแล้วพี่เมฆนะครับ
บอกว่าไม่รู้จะกลับไปทำงานได้อีกหรือเปล่าตอนนี้พี่เมฆกับครอบครัวไปอยู่ที่บ้านเกิดที่จังหวัดกระบี่นะครับ
อยู่เป็นเดือนแล้วนะฮะก็ด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
ละครละครก็ไม่ได้ถ่ายทำกันนะพี่เมฆบอกว่าใจสู้นะฮะ
คือชีวิตก็ลำบากนั่นแหละนะแต่ใจสู้นะ
แต่มือเนี่ยถึงขั้นจับช้อนทานข้าวไม่ได้แผลที่ฝ่ามือมันเจ็บมันร้าวไปหมด
ก็มีภรรยาคือคุณเอ๋เนี่ยคอยป้อนข้าวให้ดูนี่ฮะ

กำลังใจ อยาก อยากได้อยากได้ยา แล้วค่ะแล้วแล้วยา
เออพี่เมฆขับแล้วแล้วยาคือคุณหมอว่าไงคะพี่เมฆ อยากได้ยากิน
เราหาย ไม่ต้อง
ไม่ต้องการเงิน ไม่ต้องกำลังใจ กินแล้ว กิน กินแล้วหาย กินกินแล้วหายเลย ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ค่ะ ค่ะ อืม
นี่นะคะคือคุณเมฆก็ป่วยเป็นโรคตุ่มน้ำพอง
เราได้ข่าวครั้งแรกก็คือเดือนมิถุนายนปีหกสองนู่นนะคะ
เดือนมกราคมปีที่แล้วก็ต้องสู้กับโรคนี้อีกรอบหนึ่ง
แล้วกลายเป็นว่าปีนี้ค่ะ
ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยค่ะอาการของคุณเมฆมันหนักขึ้นนะคะ
คุณเมฆนี่อายุจะห้าสิบสองแล้วนะคะ
ภรรยาชื่อคุณเอ๋ชนระดาแต่งงานกันมาสิบปี
มีลูกสองคนลูกชายหนึ่งคนลูกสาวหนึ่งคน
ตุ่มน้ำพองเนี่ยค่ะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้ว่า
เป็นโรคที่เจอยากในประเทศไทย

ใช่ค่ะเนี่ยนะคะมือเป็นแผลแบบนี้

เพราะว่ามันจะเป็นตุ่มน้ำพองขึ้นมา
แล้วมันก็จะแตกแล้วมันก็จะเป็นแผล

คุณผู้ชมโรคนี้ค่ะถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
ตามข้อมูลทางการแพทย์บอกว่า
สาเหตุเป็นลักษณะของความผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกัน
มันไปทำลายระบบไปทำลายโครงสร้างที่ทำหน้าที่

ผิวหนังเลยหลุดลอกเป็นตุ่มน้ำเป็นแผลถลอกนะคะ
แล้วตุ่มน้ำหรือแผลถลอกนี้มันเกิดขึ้นได้ทุกจุดเลย
ในปากทางเดินหายใจท้องศีรษะเนี่ยค่ะ
แล้วจะปวดแสบปวดร้อนแล้วมันจะคันด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะที่มือที่เป็นแผลแบบนี้
บางคนเนี่ยก็คือกลืนอาหารยังไม่ได้เลยนะคะ
มันจะกลายเป็นหนองด้วยค่ะ
ก็ต้องทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือ
ต้องไม่เกาแล้วก็ต้องดูแลเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอ
แต่ถ้าร่างกายอ่อนแอเนี่ย มันก็จะยิ่งกำเริบหนัก
นี่นะคะก็ต้องให้คุณหมอดูอย่างใกล้ชิดต้องกินยา
มียากดภูมิคุ้มกันมียาแก้อักเสบนะคะ
โอ้โหแล้วแบบนี้คือต้องเป็นกำลังใจให้คุณเมฆจริง
กลับมาอาการกำเริบอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงได้คุยกับพี่เมฆเนี่ยคือคลิปล่าสุด
เมื่อสักครู่เนี่ยพี่เมฆบอกคือตอนนี้ต้องการยา

ยาในการรักษาให้มันหายสักทีนึง

เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราคุยกับ พี่เมฆหน่อยนะครับ
ท่านผู้ชมครับพี่เมฆวินัยไกรบุตร

ดาราพระเอกชื่อดังนะครับวันนี้ล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ

ผมอุ๋ยภาคภูมิแล้วก็คุณมิ้วเขมสอนนะฮะลูกชายเหรอฮะ
พี่พี่อุ๋ยกับพี่มิ้วครับนี่น้องมาร์คครับ
คน คนเอา comfort น่ารักจังเลยน้อง มาร์ค
อาทิตย์ที่แล้วเป็นคนเอาเอ่อดูแลเรื่องฉี่ครับเพราะว่าเดินเดินเดินเข้าไปฉี่ไม่ได้นะครับกับน้องแบมสองคน

มันเดินไม่ได้ครับ เพราะมันเท้ามันเป็นมันมันขึ้นมันขึ้นเป็นขามันขึ้นเป็นแผ่นเป็นน้ำหมดเลยแล้วมันก็อักเสบเดินแล้วมันจะเจ็บเจ็บมากเดินเดินไม่ได้ยืนไม่ได้มันมันจะ มันจะมันจะระบมมากนะครับแล้วก็
เราก็ใช้วิธีการคือเอาคอมฟอร์ตมาเสื้อกอมฟอร์ตมานะครับแต่เวลาเอ๊ะนี่คือตรงตรงวันต้องมีคนแบกเข้าไปฉี่เข้าไปเอ๊ะเพราะว่าไม่อยากเอ๊ะด้วยเพราะว่าเราเอ๊ะไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นที่รูข้นนะครับมันขึ้นมันเลวร้ายมากครับมันร้ายมากครับไอ้ส่วนนี้มันร้ายมากครับมันขึ้นที่รูข้นมันคือมันรอ
ต้องให้ต้องให้ถ่างขาให้ให้ให้น้องเอ๋ดูดกับน้องทรัพย์น้องสาวอีกคน อ๋อค่ะ
แล้วแบบนี้ ลูกๆคือกำลังใจสำคัญเลยนะพี่เมฆนะและภรรยาด้วยนะคะ ลูกๆน่ารักมาก ลูกสาวใช่ไหมลูกสาวใช่ไหม ครับ ครับนี่น้องนี่น้องแมมครับ ครับ
ก็มาอยู่นี่ก็รักษาก็ใช้วิธีการก็คือ
ครับสวัสดี ค่ะ สวัสดีครับพี่มิ้วพี่อุ้ยครับพี่มิ้วพี่อุ๋ยพี่มิ้วนะครับ
พอกลับมาบ้านประมาณสองวันกลับมาจากมาอยู่กับแม่มันระเบิดครับมันระเบิดยามันออกฤทธิ์มันทำให้ ขึ้นมาแบบ แบบแบบเขาเรียกว่าเหมือนกับระเบิดนะครับมันเหมือนแบบพายุมันเหมือนแบบรองเท้า
ติดเชื้อคือเชื้อเชื้อเชื้อที่เรามันเป็นเหมือนกับเป็นแผล

เราไปอาจจะไปลงน้ำแข็งอาจจะน้ำบาดาล
ติดเชื้อปั๊บมันกลายเป็นระเบิดเป็นสามเท่าตัว
พี่เมฆพี่เมฆที่พี่เมฆคุยกับคุณจักรีนบอกว่าต้องการยา
ว่ายามัน รักษาไม่หาย หรือมันยังไง คือ ไม่ใช่ ครับไม่ใช่ครับ
คืออธิบายให้ฟังครับ ครับ ตอนนี้มันคือยากดภูมิเลยครับ มันเป็นยาแค่กดไว้ไม่ให้ขึ้นตุ่ม อืม
มันไม่ใช่ยา มันไม่ใช่วัคซีน มันไม่ใช่ยาเหมือนไม่ใช่ยาแก้ไข้

มันเป็นยากดภูมิเท่านั้น

ผมกินสิบสองเม็ดแล้วก็ฉีดยาหกเม็ดหก หกชั่วโมงเนี่ย

พอประมาณเดือนหนึ่งก็มาเหลือแปดเม็ดพอเดือนหนึ่งเหลือหกเม็ดเดือนหนึ่งเหลือสี่เม็ด
ถอยมาเรื่อยๆคือมึงอะให้ร่างกายมันทำงานเอง
แล้วก็พอภูมิคุ้มกันของร่างกายดีขึ้นก็ปลดยา
เพราะภูมิคุ้มกันไอ้ตัวกดภูมิเนี่ยมันกดกดปุ่มกดกดตุ่มไว้
พอตุ่มแห้งเราก็ลดยาหนึ่งเม็ด
อ่าพอมันนิ่งปั๊บอ่าพอร่างกายเราแข็งแรงขึ้นอ่ากดลดลดไปหนึ่งเม็ดทีละเม็ด ทีนี้เรา ครับ
เราลดจาก สิบสอง เหลือ สอง เม็ด
ค่ะ เหลือสองเมตรแล้วพอจากสองเมตรเราลดอีกเราลดอีก
จากสองเมตรเนี่ยเราลดปกติสองเมตรเรานิ่งแล้วล่ะ
เราวิ่งสิบกิโลยี่สิบเอ็ดกิโลสิบกิโลห้ากิโลไม่มีปัญหา
เราลดอีกครับเราลดพอผ่านไปหนึ่งเดือนเราลดสอง
วันคู่เนี่ยเรากินสองเม็ดวันคี่เราไม่กิน
ก็เท่ากับว่าหกสิบเมตรเรากลายเหลือสามสิบเมตร
อันนี้อันนี้เราลดเองหรือว่าคุณหมอลด เนี่ย คุณคุณหมอเป็นคน

เห็นที่คุณหมอก็จะดูก่อนว่าเออผิวคุณดีแล้วนะ
อาการดีขึ้นหนึ่งเดือนภายภายในหนึ่งเดือนคุณนิ่งแล้วไม่มีตุ่ม
ไม่มีนู่นนี่นั่นเลยโอเคคือหมอเองก็ก็ต้องการที่จะลด
ผมเองก็ต้องการที่จะลดเพราะว่าเซอร์ลอยมันกินนานไม่ได้
เพราะไปวัดมาล่าสุดเนี่ยกระดูกกระดูกที่แขนเนี่ยบางลบ
ศูนย์จุดสอง เริ่ม บางละเริ่มบางแล้วนี่ขนาดผมกินวิตามินดี โอ้โห ค่ะโอ้โ ห
ขนาดผมกินแคลซี่คอลลาเจน กินคอลลาเจน กินวิตามินดี ค่ะ
กินนู่นกินนี่นี่นี่มันกระดูกยังบางเลยนะต้องวัดที่แขน นะกระดูก แขนนะ แล้ว ทำยังไง พี่เมฆ
พี่เมฆมันต้องทำยังไงถึงจะหายขาดต้องทำยังไง
เราต้องรีบถอยเราเราต้องรีบคือเราเองน่ะพอพอพอสองเม็ดตรงเนี้ย
เราต้องเอาใหม่ละเราต้องตอนนี้เราต้องตั้งหลักใหม่
พอสองเม็ดปั๊บ พอเราแข็งแรงปั๊บได้สักสองเดือน
เราต้องลดสองหนึ่งหรือไม่เราก็ต้องเหมือนกับว่าค่อยๆลดทีละหนึ่งเม็ด ค่ะ
พอสองหนึ่งปั๊บเนี่ยประมาณให้เวลามันสักสามเดือน
ให้มันแน่ๆนิ่งๆเลย ให้มันแข็งแรงชัวร์ๆเลย
ค่อยลดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเม็ดต่อหนึ่งวัน
คือถ้าเรา สองศูนย์ปั๊บเนี่ยมันอาจจะมันมัน เร็วเกินไปมันกระชากอะไรอย่างเงี้ยคิด ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ
คุณผู้ชมส่งกำลังใจมาเยอะส่งข้อความมาทางหน้าจอของเรา
แล้วก็ทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ให้กำลังใจพี่เมฆเยอะมาก

หนึ่งคือค่าใช้ จ่ายในการรักษาตัวเองเนี่ย ครับ
ตั้งหลายปีใช้ค่าใช้จ่ายไป เยอะขนาดไหนนั่งข้างหลัง
รายได้เป็นยังไงอยากให้อยากได้ความช่วยเหลืออะไรไหมคะ

คือคือผมผมผมผมจะบอกว่าจริงๆแล้วผมอะโดนไปเกือบสี่ล้าน
ค่าโรงพยาบาล ค่ารักษา ค่าโรงพยาบาล ค่ารักษาที่ที่ที่อื่นอีกนะ
ผมไปไปแอบรักษาหลายหลายหลายหลายขนาดเลยนะ

แต่ว่าผมเนี่ยไม่ไม่ให้ไปกวนกับ โรงพยาบาลจุฬา
ซึ่งเป็นฐานหลักของผมที่ผมแน่ใจว่านั่นน่ะ

เผื่อมีทางอื่นที่มันลัดแล้วมันเร็วที่สุดแล้วมันดีที่สุด
ผมไปนอนเขาเรียกว่าอะไรนอนนอนนอนในในอุโมงค์อะเหมือนกับลงคนดำน้ำอะ ครับ
อนนอนให้ออกซิเจนลงไปสามสิบเมตรน่ะ มามามาเกือบ ยี่สิบสามสิบครั้ง

คือคือไปทำมามันไม่ใช่คือคือสี่ล้านนี่ไม่ใช่ว่านอนโรงพยาบาลจุฬาอย่างเดียวนะ
ทั้งยาทั้งอาหารเสริมทั้งไปหลายอีกสี่ห้าวิธีมีอีกหลายวิธีที่มีคนเสนอมา
ไม่ได้ กัน เป็นแผนปัจจุ แต่เท่าที่ เท่าที่คุยกับพี่เมฆ
พี่เมฆต้องต้องขออนุญาตเดี๋ยวคือเวลาเดี๋ยวเวลาจะหมด

อยากคนบริจาคแต่ผมไม่ไม่รับบริจาค

ผมอยากให้ช่วยแบบว่าซื้อสินค้าผมดีกว่า

แล้วก็ศูนย์หกห้า

เบอร์โทรอีกครั้งอะไรนะฮะ ศูนย์หกห้าเก้าแปดห้าหก

พี่เมฆอ่านไลน์ที่หน้าจอนะแฟน
ไทยรัฐนิวโชว์ส่งกำลังใจมาให้เยอะนะ

ขอบคุณพี่นิรพันธ์ ขอบคุณทีมงานทุกคนครับที่

มีภาพมาด้วยส่งกำลังใจมาถึงพี่เมฆ

วันนี้ก็มาพร้อมกับน้องพัด

ขอให้หายป่วยจากอาการตุ่มน้ำพอง

แล้วก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมเร็วนะครับ
นี่ใส่เสื้อชมรมคนรักวิ่งเลยนะครับ

เป็นกีฬาที่พี่เมฆชอบมากนะฮะ
เดี๋ยวพี่เมฆหายดีแล้วนะครับ
เรากลับมาวิ่งกันเหมือนเดิมนะครับ

ก็อาจจะ เจ็บป่วยนิดนึงนะครับ
ก็เดี๋ยวกลับมาหายแล้วล่ะ

รับประทานยาอาจจะมากขึ้นนิดนึง

ดูแลร่างกายให้ดีนะครับ
แล้วก็คงจะหายในเร็ววัน

ก็อวยพรให้ลุงเมฆหายเร็วๆนะครับ

หายเร็วๆนะครับลุงเมฆ

อ่านเร็วๆนะคะ หายเร็วนะคะลุงเมฆ เออเก่งมาก

ครับ อ่า ขอบคุณ

ได้อัปเดตอาการกันแล้ว ขอให้แข็ง แรงขึ้นทุก วันนะครับ ขอบคุณมากขอบคุณ ไทยรัฐมาก

ค่ะ ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ นี่ฮะ

นะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานคงได้ติดตามผลงานกันเหมือนเดิม
ขอบคุณคุณผู้ชมส่งกำลังใจมาผ่านทางเพจ